สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฤทธิ์ทางอ้อมของไซโคลนยาอาสที่พัดขึ้นฝั่งประเทศอินเดียนะคะ
บวกกับมรสุมฝนประจำฤดูของไทยทำให้
ประเทศไทยของเรานะคะมีฝนตกทั่วทั้งประเทศเป็นสีน้ำเงินทั่วทั้งประเทศแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลนะคะต่อพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนสลับแดด
เกษตรกรเปิดเครื่องตีน้ำนะคะหลังฝนตกเพิ่มออกซิเจนค่ะ
ค้ำยันกิ่งของผลไม้จากลมพัดแรง
ระวังโรคพืชจากเชื้อราส่วนผู้เลี้ยงโคกระบือเนี่ยระวังโรคขาแข็งช่วงต้นฤดูฝนค่ะ
ไม่ควรเลี้ยงสัตว์ให้อยู่ในที่ชื้นแฉะค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองสลับแดด
บวกกับมีลมพัดแรงเกษตรกรระวังโรคพืชนะคะจำพวกหนอนค่ะ
ระวังโรครากเน่าในทุเรียนจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้มีฝนตลอดทั้งช่วงสองฝั่งนะคะ
จุดที่มีฝนเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร

ระยะนี้เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในยางพารา
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

เพราะว่าที่นั่นกำลังจัดเทศกาลดอกไม้ค่ะ

แต่มีดอกไม้จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
มาจัดแสดงมีสีสันสวยงามแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสายพันธุ์หายากนะคะ
ของแคคทัสอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ